อันนี้คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้บอกแล้ว
ข่าวเยอะมากนะครับตรวจสอบความเข้มข้นของข่าวได้ในเช้าข่าวชัดโซเชียลกับคุณเขมสอน

แม่ค้าขายผลไม้ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
เอาดอกไม้ไปขออภัยค่ะผลไม้ไปแก้บน

เขาโชคดีอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันค่ะ

นิดหน่อยเอง นิดมากนะคุณ
หลากชนิดเลยนะคะสำหรับผลไม้วางเรียงกันอยู่แบบนี้
คือผลไม้จากร้านคุณป้าสมบัติเล็กเปี่ยมแม่ค้า
ขายส่งผลไม้ตลาดศรีเมืองราชบุรีถือเลิกก่อนช่วงตรุษจีน
ผลไม้สามตันค่ะไปถวายหลวงพ่อสมหวัง
วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีนครปฐม
หลังบนบานสารกล่าวขอหลวงพ่อสมหวัง
ดนดานให้ลูกสาวมีสุขภาพดีขึ้น
จากอาการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่นะคะ
ผลไม้ที่นำไปถวายนี่มีทั้งสับปะรดเห็นภาพนะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสวยงามส้มเขียวหวานแตงโมและกล้วย
ใช่ค่ะผลไม้ผลไม้สวยทั้งนั้นนะคะ
โดยมีพรามเป็นผู้ประกอบพิธีค่ะ
คุณป้าสมบัติบอกว่าก่อนหน้านี้เดินทางขอพรให้ลูกสาว
เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็ง
และอยู่ในระยะอันตรายก็คือระยะที่สี่ด้วยนะคะ
ตั้งจิตนึกถึงหลวงพ่อสมหวัง
ขอให้ลูกสาวมีชีวิตต่อสู้กับโรคมะเร็งนี้

ปรากฏว่าหลังจากนั้นลูกสาวอาการดีขึ้นตามลำดับเลย
พอสมหวังแล้วคุณป้าสมบัติก็เลย
นำผลไม้มาถวายตามที่บนบานไว้
ผลไม้ทั้งหมดหลังจากเสร็จพิธีแล้ว
ทุกคนอยากรู้มอบให้วัดบางส่วน
อีกหนึ่งส่วนนำไปแจกที่โรงพยาบาล
และโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ดีจังเลยนะครับ